คุณอนุทินชาญวีรกูลบ้างครับคุณผู้ชมครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

วันนี้ต้องบอกว่าแบ่งเป็นสองช่วง
ช่วงเช้าก่อนช่วงเช้าเนี่ยมาตอบคำถามสื่อในประเด็นที่บอกว่า
เพื่อไทยมีการประสานมาพูดคุยเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีหรือยัง
คุณอนุทินก็ระบุว่ามีการพูดคุยกันมาโดยตลอด
ว่าจะพูดคุยในรายละเอียดช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
เพราะว่าพักเพื่อไทยก็ประสานมาบ้างแล้วส่งสัญญาณมาบ้างแล้ว
นอกจากนี้นายอนุทินยังยอมรับว่าพอจะทราบข่าวนะครับ
ว่าได้กี่ตำแหน่งแต่ยังไม่ได้พูดคุยกันว่าจะได้กระทรวงใดนะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพักภูมิใจไทยจะได้ดูกระทรวงเดิมนะครับ
คุณอนุทินก็บอกว่าก็ยังไม่ได้คุยกัน
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็พยายามถามจะเอาคำตอบให้ได้
ว่าก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีต้องคุยกันเรื่องนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีให้จบก่อนใช่ไหม
คุณอนุทินตอบว่าเออมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หรือ
พอถามอีกถามบอกว่าพักภูมิใจไทยเนี่ยนะครับวางเป้าหมายไว้หรือเปล่า
ว่าต้องการจะดูแลกระทรวงไหนนายอนุทินระบุว่าต้องคุยกันก่อน
หากไปพูดก่อนก็เหมือนเดี๋ยวจะกดดันซึ่งกันและกันนะครับ
ถามอีกนะอันนี้ละเด็ด อันนี้ละเด็ดคุณผู้ชม
คือกระแสข่าวบอกคุณอนุทินพักเพื่อไทยเนี่ยเขามีหลักการนะ
ว่าจะไม่อยากให้รัฐมนตรีเดิมดูกระทรวงเดิมนะ
คุณอนุทินตอบว่ายังไงฟังเองครับ
พื่อไทยบอกว่าไม่อยากให้รัฐมนตรีเดิมนั่งกระทรวงเดิม ใครพูดล่ะ มันเป็นกระแสข่าวที่เขาลือ

กระแส คนที่ พรรคภูมิใจไทยโดยซึ่งผมได้รับมอบหมายมา
ให้ไป หารือด้วยเจรจาด้วยคุยด้วยเนี่ยมีอยู่
ท่านชลน่านท่านภูมิธรรม ท่านประเสริฐ

มันไม่ได้หรอกครับนะครับ

เรื่องนี้แซ่บเดี๋ยวขอเล่าภูมิหลังให้ฟังก่อน

ว่าในวงการประชุมของพรรคเพื่อไทยคนที่พูดเรื่องนี้
ให้วางหลักการไว้บอกว่าไม่ควรดูกระทรวงเดิมไหมล่ะ
แล้วว่ารู้ว่าใครพูดก็เลยบอกว่าใครพูด
เป็นไปได้อย่างนั้นไหมคุณผู้ชมว่า
แล้วก็บอกคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะบอกว่า
ทานขนมไข่แบบนี้ต้องดูกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่า

ชอบความแบบเชื่อมโยงของของผู้สื่อข่าวมากเลย

แล้วหากขนมติดคอล่ะคุณวราพร
ต้องดูกระทรวงสาธารณสุขไหม
คุณอนุทินก็ตอบกลับมาอย่างอารมณ์ดีบอกว่า
ไปกระทรวงวัฒนธรรมจะได้รำเข้าไป เนี่ยเห็นไหม ผู้สื่อ ข่าวถามอีก ถามคุณอนุทินบอกว่าไป แน่ ค่ะ เออ
คุยกับเพื่อไทยมาแล้วนะครับได้เสนอกระทรวงอะไรบ้างคุณอนุทินตอบว่ายังไงช่วงบ่ายลองฟังดูครับ

ถามคุณอนุทินว่าพักภูมิใจไทยจะได้โคต้า

คุณอนุทินก็บอกว่าเบื้องต้นน่าจะได้สี่บวกสี่
ก็คือสี่ว่าการบวกสี่รัฐมนตรีช่วย
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามต่อทันทีว่า
ภูมิใจไทยต้องการกระทรวงอะไร
ก็เลยไม่ตอบคำถามนี้คาดว่าก็ตอบแล้วที่ทำเนียบนะครับ

เอามาฟังคุณวราวุฒิบ้างดีกว่า
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับ
ก็บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานอย่างเป็นทางการ

เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรี

แต่คุณวราวุฒิบอกว่าคุณจะหารกันยังไงก็ตามแต่แต่ธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ย
ที่ทราบมานะครับพอรู้จำนวนสสฝั่งรัฐบาลแล้ว
เขาต้องเอามาหารด้วยสามสิบห้านะเขาต้องเอามาหา
เขาทำกันมาแบบนี้ซึ่งก็เป็นการหาเลขตามปกติ
และจะได้รู้ว่าแต่ละพักเนี่ยควรจะได้รัฐมนตรีกี่ตำแหน่งนะครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าทิ้งท้ายด้วยว่า
พักเล็กต้องอ่อนน้อมถ่อมตน

แต่ก็ยอมรับว่ายังไม่สามารถจะตอบอะไรได้มาก
เพราะขณะนี้ยังไม่ได้พูดคุยกัน
นี่ก็เป็นท่าทีจากพักร่วมรัฐบาลครับ
ก็ต้องถามต้องคุยทุกพักล่ะค่ะ
เผื่อว่าจะมีเรื่องมีความคืบหน้ากันออกมา